เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสะเทือนขวัญเลย

ไม้เบสบอลตี แล้วเอาร่างน้องยัดใส่ถังน้ำแข็งเนี้ยโบกปูนเอาดินอะโรยทับหน้าดูอีกทีนึงจังหวะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปซ้อไปกระเทาะปูนออกอะค่ะ กล้องตัวนี้หายไป
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ

แต่ว่าเรากำลังไล่ไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ตามกัน

เดี๋ยวจะให้ดูวินาทีรวบตัวเป็นยังไงในแจ๊บเล่ากับนักข่าวว่ายังไง
แต่ให้ไล่เรื่องมาตั้งแต่ตรงนี้ก่อนค่ะที่เป็นประเด็นข่าวนี่แหละ
คือเจ้าหน้าที่เอาเอาสากมาทุบมาทำลายปูนซีเมนที่โบกทับอยู่ในถังน้ำแข็งสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกระเทาะออกมาปั๊บเจอดินสีดำ
แล้วก็เจอถุงดำเจอผ้าห่มสีชมพูคุมร่างของน้องวัยสิบสองปี
แล้วสภาพศพน้องนะคือนอนอยู่ในท่าแบบตะแคงงอเข่าไม่ได้สวมเสื้อผ้า
แล้วที่เนื้อตัวน้องเนี่ยมีแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ร่างกาย
ตกลงไม่ได้หั่นนะ ไม่ได้หั่นไม่ได้หั่น
ตอนแรกมีรายงานข่าวว่าตัวในแจ๊บจะหั่น
แต่ก็กลัว ใช่ ทีนี้คุณผู้ชม เครื่องมือใช่ไหม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในทาวน์เฮาส์สองชั้นอยู่ที่พหลโยธิน สี่สิบแปด ค่ะ
และตำรวจสอนอบางเขนพอได้รับแจ้งเหตุ
ช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งเข้าสู่วันที่สี่เนี่ยนะ
ก็มันก็กลายมาเป็นประเด็นข่าวเลย
คนที่เป็นมีศักดิ์เป็นน้าสาวของน้องเอ ชื่อว่านางสาวเบล
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงตัวน้องเอวัยสิบสองเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้ของน้องนะ
คือมาอยู่กับนางสาวนิรมนพรมคุณหรือว่ามิ้นท์อายุสามสิบปี

แล้วอีกคนนึงเนี่ยก็คือแฟนของมิ้นท์สามีของมิ้นท
คือนายยุทธนามาดีหรือว่านายแจ๊บอายุยี่สิบเก้าปี
เหมือนกับรับน้องเอมามาดูแลเป็นลูกบุญธรรม
ตั้งแต่ตอนที่น้องเอห้าขวบก็อยู่มาแบบหกเจ็ดปีแล้วนะ
น้องสิบสองขวบตอนนี้ค่ะน้องเอเขาไม่ได้เรียนหนังสือนะ
แล้วถามว่าทุกวันนี้น้องเอต้องทำอะไรบ้าง
ช่วยช่วยในแจ๊บกับนางสาวมิ้นเนี่ย
บรรจุแพ็คสินค้าลงกล่องพัสดุส่งให้กับลูกค้า
แล้วก็บอกว่าน้องเอเนี่ยนิสัยอาจจะแบบเป็นช่วงวัยเด็กอะ
อันนี้น้าเล่าใช่ไหม เออน้าเล่าว่าแบบก็ก้าวร้าว
มีแบบลักเล็กขโมยน้อยค่อนข้างดื้อ
ทีนี้พอน้องเอเป็นแบบนี้เนี่ยตัวนางสาวมิ้นท์เนี่ย
กับแจ๊บเองก็ต้องลงโทษน้องเอตีไปหลายรอบเหมือนกันค่ะ
ยิ่งตีเนี่ยน้องก็ยิ่งต่อต้านด้วยวัยด้วยแหละ
ซึ่งก็เลยทำให้ทั้งมิ้นท์แล้วก็แจ๊บเนี่ยเครียด
แล้วก็มาปรึกษากับเบลอยู่บ่อยว่าเนี่ยเอเป็นแบบนี้อีกแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงดีจนมาหนึ่งทุ่มของเมื่อวันจันทร์
ที่ผ่านมาค่ะมิ้นท์กับแจ๊บขับรถมามาหาเบลที่บ้าน
บ้านเบลอยู่แถวรามอินทาค่ะแล้วแจ๊บก็เล่าแบบตื่นตนกเลยว่า
เอาไม้เบสบอลตีน้องเอตั้งแต่ตีหนึ่งของวันอาทิตย์คุณผู้ชม
โมโห โมโหเอแอบไปกินอาหารเสริมและอาหารนั่นน่ะเดี๋ยวต้องแพ็คส่งลูกค้า
แล้วราคามันก็ไม่ใช่ถูกไงทีนี้ ตอนแรกอะแจ๊บจะหั่นศพแต่ไม่กล้า
ก็เลยไปเอาถังน้ำแข็งมาใส่ศพแล้วก็โบกปูนทับแทน
แล้วอยากให้ให้เบลอะช่วยไปบอกตำรวจหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปมอบตัวกับตำรวจด้วยนะ
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปขอไปหาเพื่อนแถวดินแดงก่อน
หลังจากนั้นนะนะเบลติดต่อกับแจ๊บไม่ได้เลย
แล้วพนักงานสอบสวนค่ะก็มีการเรียกตัวมิ้นมาสอบปากคำ
มิ้นที่คบหาอยู่กับแจ๊บนี่แหละค่ะก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แล้วก็บอกด้วยนะว่าแจ๊บบังคับให้เขาลบ ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน
แต่ตัวมิ้นไม่ลบแล้วตัวมิ้นก็เอามาเป็นหลักฐานมอบให้กับตำรวจด้วย
คุณผู้ชมเมื่อวานมันเป็นข่าวมาแบบนี้เดี๋ยวต้องดูความคืบหน้าต่อนะคะ
แจ๊บเนี่ยบอกให้มิ้นลบภาพวงจรปิดไป มิ้นไม่ลบ มิ้นไม่ลบแล้วไปมอบให้กับตำรวจครับคุณผู้ชม ใช่
ซึ่งวงจรปิดที่มิ้นมอบให้ตำรวจเนี่ย ก็เป็นนาทีตอนที่แจ๊บอะ เห็นไอ้ไม้นั่นไหม
นั่นแหละไม้เบสบอลที่แจ๊บกระหน่ำตีน้องเอ ไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว กระหน่ำตีอยู่ตรงนั้นแล้วผู้หญิงทำอะไรอะ
ก็นี่ไงถึงบอกว่าอ้าวมินก็ต้องเห็น มินก็นั่งดูอยู่ โอ้โห นี่นะฮะจังหวะตอนที่แจ๊บ ลงโทษใช่ไหม
ใช้คำว่าลงโทษน้องเอที่บอกว่าไป ขโมยอาหาร เสริมอะ ขนาดว่าน้องเอนอนหมดสติไปแล้วนะ ขโมยอาหารเสริม เออ
อยู่ที่ปลายเท้าแจ๊บเนี่ย แล้วแจ๊บทำไงลากเนี่ยจังหวะลาก ลากตัวของน้องเอไปตามช่องทางเดินประมาณเมตรหนึ่งครับ
ไว้ตรงพัดลมจะเห็นว่ามิ้นนั่งอยู่ด้วยแจ๊บหันไปพูดอะไรสักอย่างกับมิ้นนี่แหละ
จังหวะนั้นเองครับน้องเอ มีอาการชักเกร็งอะ แจ๊บไม่ได้สนใจเลยนะ อืม ค่ะ
ก็ลากร่างน้องเอไปที่หน้าบ้าน โอ้โหคุณผู้ชมเล่าไปไม่อยากจะเชื่อนี่คือ สิ่งที่มนุษย์ทำกับมนุษย์เหรอ โอ้โห
แล้วเอาร่างน้องเอไปใส่ถังน้ำแข็งครับแล้วแจ๊บหลบหนีไปฮะ
พอก่อเหตุไปแล้วเนี่ยแจ๊บขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปพร้อมกับมิ้นเลยครับ
ไปที่บ้านในแบงค์ไปยืมเลื่อยนะ วงจรปิดที่บ้านของแบงค์ก็เห็นแจ๊บขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาจอดหน้าบ้านตอนตีสองสี่สิบแปดนาทีของวันที่สองกรกฎาคม ค่ะ
จอดรถที่หน้าบ้านครับแล้วแจ๊บเดินเข้าไปคนเดียวส่วนมิ้นเนี่ยนั่งรออยู่ที่มอเตอร์ไซค์
ตอนที่อยู่ในบ้านของแบงค์ เห็นว่าแจ๊บเนี่ยมีท่าทางเครียดลุกลี้ลุกลนสูบบุหรี่
มีการไปเอาน้ำท่อมมาดื่มด้วยนะแล้วก็เอ่ยปาก
แบงค์ขอยืมเลื่อยกับสว่านหน่อยดิ คุณผู้ชมไปดูตอนนั้นฮะ อืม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

ก็เนี่ยคือเมื่อวานเราก็ไปถามเพื่อนของของแจ๊บกับแบงค์

บอกว่าจะเอาไปทำชั้นวางของ

แล้วก็ค่อยมาบอกตอนหลังจากที่เอาของมาคืนแล้ว
ว่าไปฆ่าน้องเอ
ส่วนเมื่อวานนี้ตอนเช้าที่โรงพักบางเขนคุณผู้ชม
ตำรวจเนี่ยเขาเชิญตัวมิ้นท์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็มีเพื่อนชายกับเพื่อนผู้หญิงผลัดเปลี่ยนกัน เข้าห้อง สอบสวนอยากพูด อะไรไหมคะ
แต่ทุกคนก็กลับออกมาไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะไร
แล้วก็รีบกลับออกจากสนบางเขนทันทีครับ

ตำรวจ พามิ้นออกจากห้องสอบสวนเอาขึ้นกระบะตำรวจ
ออกจากโรงพัก ไปหาหลักฐานเพิ่ม เติมไงมี พูดถึง economy ไปไหน

ไม่ยอมพูดไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเช่นกันครับ

มิ้นท์เนี่ย ที่ไม่ได้ลบกล้องวงจรปิด
คดีไหมนี่เพราะว่า ภาพนี้แหละ เพราะ ว่าภาพนี้แหละ มัน ศาลท่านจะว่ายังไงล่ะก็คุณ นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยน่ะคุณไม่ห้ามคุณไม่อะไรเนี่ยอันนี้ อืม ครับ อืม มันมัดตัวมิ้ นได้ อา
จะกันตัวไว้เป็นพยานผมว่าอาจจะไม่ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟังนะ เพราะว่าอย่างที่เราบอก
ไปว่าเราจับแจ๊บได้แล้วใช่ไหมล่ะแล้วแจ๊บอาจจะพูดว่าอะไรบ้าง
มีส่วนเกี่ยวข้องไหมคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องอยู่กับเราไปยาวนะคะ
อันนี้คือเราเล่าย้อนตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วก็ให้ดูว่าพฤติการของมิ้นเป็นยังไงบ้าง

คุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขาพามิ้นออกไปจากโรงพักบางเขนเนี่ยนะ
กลุ่มผู้หญิงสามคนซึ่งคาดว่าเป็นญาติของแจ๊บเนี่ยเอารถขนของมา
ไอ้พวกรังสินค้าที่ขายของออนไลน์เนี่ยขึ้นรถครับ

เอาไปจากบ้านพักในซอยพหลโยธินซอยสี่สิบแปดก็ขนกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
ทั้งหมดเนี่ยบอกสั้นว่าไม่รู้เหมือนกันนะพวกเราไม่รู้นะว่าแจ๊บอยู่ที่ไหน
ไม่ได้คุยเลยไม่เกี่ยวข้องแถมน้องเอพวกเราก็ไม่รู้จักนะ
ในที่สุดในที่สุด ตำรวจไปจับแจ๊บได้นะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวอินธรรมระ
ไปดูตอนบุกจับเลย แม่บ้านค่ะ เฮ้ย เปิดไฟเปิดไฟ ๆอยู่เฉยๆทำอะไรมาเรารู้นะเรารู้ตัวนะ เปิดไฟเฉย น้อง
ตีหลานนะ เตรียมตัวมาอย่างดีไม่ใช่ ตำรวจหมายถึงแจ๊บเนี่ย เตรียมตัว ค่ะ ครับ
คือเหมือนเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าวันหนึ่งเวลาหนึ่งต้องถูกจับ
ต้องถูกจับได้แน่ ยุทธนามารีชื่อนามสกุลถูกต้อง
หรือว่าแจ๊บแจ๊บทำอะไรมาแจ๊บตีน้องตายครับ
ใช่แล้วมันมีจังหวะที่เจ้าหน้าที่คุมตัวแล้วให้ลงมานั่งข้างล่างเตียงนะ
ยืดขายืดขาแล้วมือไพ่หลังแล้วพันธนาการอยู่ใช่ไหม
บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าคลายหน่อยได้ไหมมันแน่นไป
เจ้าหน้าที่ถามว่าคือโอ๊ยมันไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
คือแค่นี้เจ็บเหรอแล้วสิ่งที่ทำกับเด็ก
สิ่งที่ทำกับเด็กกับสิบสองนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ เออเนี่ยแจ๊บยี่สิบ
เก้าปีตำรวจสืบสวนสนบางเขนจับแล้วนะครับ
บดานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวอินธรรมระเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร
ระหว่างจับเนี่ยนะครับแจ๊บสารภาพหมดเลยนะครับเบื้องต้นบอกเออผมเองผมเอง

เจ้าหน้าที่ก็เก็บเสื้อผ้าในแจ๊บเนี่ยที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุนะครับ
ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สนบังเขน
พลตำรวจตรีอัธพลอนุสิตผู้บังคับการตำรวจนครบาล
สองสอบปากคำด้วยตัวเองแล้วก็เปิดเผยว่า
ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยอ้างว่า
เขาไม่พอใจที่น้องเอน่ะน้องเอเด็กสิบสองอะนะ
ขโมยของที่จะเตรียมจะไปส่งให้ลูกค้าออนไลน์
ก็เลยเอาไม้เบสบอลนะครับตีไปกว่าสิบครั้งจนน้องแน่นิ่งไป
แล้วก็ลากลากลากลากออกมานอกบ้านเพราะคิดว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
แจ๊บยังอ้างอีกว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกับน้องเอ
แล้วตีน้องบ่อยก็เคยใช้ไม้ตีแต่ไม่ใช้ไม้เบสบอลนะครั้งก่อน
และหลังเกิดเหตุลงมือไปแล้วเริ่มกลัวความผิดสิ
ไปซื้อถังน้ำแข็งนะครับถังน้ำแข็งพลาสติกใหญ่
ใบนี้ไอ้ใบนี้แหละมาจากตลาดไทย
แล้วก็ซื้อดินปลูกต้นไม้มาแล้วก็ปูนมาอำพลางศพ
ส่วนที่ศพน้องไม่สวมเสื้อผ้าเอออันนี้อันนี้ผมก็สงสัย
ทำไมเด็กไม่สวมเสื้อผ้าเด็กสิบสองโตแล้วนะ เด็กสิบสองโตแล้วนะ อืม
แจ๊บอ้างบอกว่าตอนก่อเหตุเสื้อผ้าของน้องเปื้อน
เปื้อนเลือดอะนะสมมุตินะจึงตั้งใจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
เด็กตายแล้วพี่ตั้งใจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาจริง
แล้วเอาจริงนะคือหลายคนก็ต้องถามแหละ
ไม่ต้องถามเลยผมรู้ว่าจะถามอะไรผมไม่ได้ล่วงละเมิด

เปลือยน้องเพื่อจะหั่นเหรอ?
ไม่รู้นี่แหละครับยังไม่ได้คำตอบฟังแจ๊บสารภาพหน่อย
แจ๊บครับพี่แจ๊บอยากจะพูดอะไรบ้างไหมครับกับเหตุการณ์

ชนวนเหตุ วูบโมโหดิ ครับ
ทะเลาะอะไรกับน้องบ้างไหมฮะก่อนเกิดเหตุ

ที่เราลงมือก่อเหตุเนี่ยมันพลาดพลั้ง

เป็นเพราะว่าผมโมโหหลายเรื่องครับ

ก่อนหน้านี้เคยตีน้องบ้างไหม เราทำคนเดียวไหม อะไรครับผม ทำคนเดียวเหรอ ไม่ไม่ไม่ทราบมิ้นมิ้น
รู้เรื่องด้วยไหมมิ้น รู้ครับ รู้ยังไงขั้นตอนที่มิ้นรู้รู้ยังไงคะ รู้ทุกอย่างครับ ทำไมเราถึงตัดสินใจเอา
พรางศพน้องนะฮะเอาน้องไปยัดอยู่ในถัง คิดไม่ออกครับน้องตายอยู่
ตายครับ เห็นบอกว่าตอนแรกจะฆ่าหันศพน้อง ใช่ครับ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
เปลี่ยนใจมาโบกปูนใส่ถังแทนซึ่งทุกขั้นตอนมิ้นรู้เห็นตลอด
และยังบอกด้วยว่าก่อนลงมือทำร้ายน้องเอเนี่ยทั้งมิ้นและแจ๊บ
ร้อนยังไงไม่รู้กินน้ำแข็งเลย อ๋อโอเคเสพไอซ์ฮะ เสพไอซ์
คุณผู้ชมหลังจากสอบปากคำแล้วนะครับเมื่อคืนนี้
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแจ๊บเข้าห้องขังต้องจัดสิบเวรดูแล
สอดส่องดูกล้องวงจรปิดตลอดเลยเพราะว่าแจ๊บเครียดครับ
แจ๊บเครียดรู้ได้ไงว่าเครียดก็เดินวนไปวนมา
ถ้านอนก็ล้มตัวนอนก็เอามือไก่หน้าผากอะ เจ้าหน้าที่กลัวครับ
แจ๊บจะคิดฆ่าตัวตายระหว่างถูกคุมตัวที่โรงพัก
พี่จะผูกคอ เออนี่ไง เออ นี่ไง ทั้งนี้จากการ อุ้ย บอกน้องงี้เหรอ
ตรวจสอบประวัติครับพบว่าแจ๊บเคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
ของสอนอนี่แหละท้องที่นี้เลยเป็นคนแถวนี้เลย
ท้องที่สนดินแดงสี่คดีครับตามหน้าจอครับคุณผู้ชม
ล่าสุดแจ๊บถูกดำเนินคดีในสองข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและปิดบังซ่อนเล้นอำพลางศพ
คดีนี้จบที่แจ๊บคนเดียวก่อนแต่น่าจะไม่จบที่แจ๊บคนเดียวแน่
แล้วจริงเนี่ยน้องเอน่ะไม่ใช่ว่าแบบกำพ้านะ
แล้วมิ้นท์กับแจ๊บถึงมาดูแลจริงแม่ของน้องเอเนี่ย
เขาก็เขาก็ยังอยู่นะคะคือคุณแม่อยู่ที่อุทัย
แม่เลิกรากับพ่อของน้องเอไปแล้วมิ้นท์เนี่ย
มีศักดิ์เป็นเป็นพี่ชายของพ่อเพราะฉะนั้นก็มีศักดิ์เป็นป้าของน้องเอ
คือเหมือนกับว่าต่อให้แม่ของน้องเอเนี่ยเลิกรากับพ่อแล้วก็จริง
แต่ก็ยังแบบเออยังให้ลูกไปอยู่ในความดูแลของป้าได้
แต่ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคุณแม่อยู่ที่อุทัยธานี
ใจแทบสลายเห็นรถคันนี้แล้วโลงลูกสาวมา

คุณแม่ของน้องใจจะขาดค่ะคุณผู้ชม
นี่ตอนที่นำร่างของน้องนะมาถึงที่สาราวัดสังกัดรัตนคีรีอยู่ที่อุทัยธานีค่ะ
แม่ของน้องร้องไห้ใจจะขาดเลย
ตอนที่กู้ภัยให้แม่จุดทูบ

แต่ว่าแม่บอกว่าจริงแม่อยากเห็นหน้าน้องเป็นครั้งสุดท้าย

เพราะว่าร่างของน้องไม่สามารถที่จะคลุมผ้าได้

เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าของลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย

สาบแช่งให้ผู้ที่ก่อเหตุทำให้ลูกสาวแม่ตายตายตกไปตามกัน
คุณผู้ชมคะ นัก ข่าวของเรา คุยกับ แม่ของ น้องนะ ก็เลยฝาก ตำรวจไว้ ตั้งแต่นั้น ก็คือไม่
แม่เล่าให้ฟังว่าย้อนไปก่อนหน้านี้
ตัวคุณแม่ ไป ทำงานที่กรุงเทพแล้วก็เอาน้องเอไปด้วย ก็เลยปล่อยให้ ลูกเรียนแล้วลูกก็อยากจะอยู่ กับเขาด้วยก็เลยอนุญาตให้
รวมถึงแม่ของ แม่แม่ของตัวเองเนี่ยที่ป่วยติดเตียงก็ให้ไปอยู่ที่บ้านของมิ้น
มิ้นเมื่อกี้ขออภัยพูดผิดไปนิดนึง
ก็คือมีศักดิ์มิ้นท์เป็นพี่สาวของพ่อน้องเอ
ก็มีศักดิ์เป็นคุณป้าของน้องเอนะคะ
ทีนี้หลังจากที่คุณแม่ของน้องเอเนี่ยกลับมาที่อุทัย

แต่ว่าน้องเอไม่ได้กลับมาเพราะว่าก็ถามลูกนั่นแหละ
ว่าลูกยังอยากอยู่กรุงเทพต่อไหม
ปรากฏว่าน้องเออยากอยู่กรุงเทพต่อ
ก็เห็นว่าไม่น่าจะห่วงอะไรหรอกอยู่กับป้า
คงไม่เป็นอะไรก็มีการทำเรื่องกับทางพม.
เพื่อยินยอมให้ลูกสาวอยู่ในความดูแลของมิ้นท์
ตั้งแต่น้องเอตอนนั้นสักประมาณหกเจ็ดขวบอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวคุณแม่ของน้องเอบอกว่าไม่ได้เจอกับลูกสาวเลยนะ
ใช้วิธีติดต่อพูดคุยกับลูกผ่านทางวีดีโอคอล

อยู่ด้วยกันที่อุทัยตลอดเลยแต่ว่าลูกก็ไม่ยอมกลับ

แล้วก็ถามว่าแม่แม่รู้จักแจ๊บไหม
แม่บอกว่าจริงแม่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอก
เพราะว่าแจ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับแบบเป็นสามีใหม่ของมิ้นท์

น้องเอยอมกลับมากับแม่คงไม่เป็นแบบนี้นะ
แล้วแม่ก็ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ศพน้องเอเนี่ยก็จะ สวดอภิษฐรรมศพสามคืนนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการชาปนกิจต่อไปค่ะ